กลับมาติดตามชัดทันข่าวเสาร์อาทิตย์กันต่อนะครับ
คุณผู้ชมครับเปิดตัวกันเป็นอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ

หลังจากนั้นก็สร้างกระแสความฮือฮาได้พอสมควรทีเดียวนะครับ
คุณจิรภาสุริสุขนั้นก็ไปพูดคุยกันกับบรรดาผู้เชี่ยวชาญทั้งสองฝั่ง
เขาก็มองว่าแม้ว่ารุ่นล่าสุดนี้
อาจจะไม่ได้มีเทคโนโลยีที่ล้ำมากนัก
แต่การเปิดตัวในรอบนี้ก็ถือว่าสนองนิด
ในการเพิ่มส่วนแบ่งการตลาดมากขึ้น
โดยเฉพาะรุ่นล่าสุดที่ถูกพูดถึงเกี่ยวกับปัญหาแบตเตอรี่
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ It's the best.

หรือกล้องหลังแบบสองเลน
ซึ่งทั้งสองเลนส์นี้จะทำให้การถ่ายภาพนั้นมีความชัดลึกชัดตื้นสวยคมชัดมากยิ่งขึ้น
นอกจากนี้ตัวเครื่องยังสามารถกันน้ำกันฝุ่นได้อีกด้วยค่ะ
ส่วนดีไซน์นั้นไม่ได้แตกต่างไปจากเดิมค่ะ
รวมถึงตัดช่องเสียบหูฟังออก
ที่ถือว่าเป็นสมาร์ทโฟนรายแรกที่เปลี่ยนการใช้หูฟังแบบเดิมๆออกไปค่ะ
ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนที่จะทำให้เทคโนโลยีการใช้หูฟังแบบไร้สายนั้นได้รับความนิยมมากขึ้น
และทำให้ผู้ผลิตสินค้าหลายๆแบรนด์หันมาผลิตหูฟังแบบไร้สายเพิ่มมากขึ้นอีกด้วยค่ะ
ซึ่งผมเชื่อว่าสุดท้ายทุกคนในมาตรฐานนะครับของ อุตสาหกรรมก็จะเริ่มทำตาม
ครับเราจะเริ่มเห็นโทรศัพท์ที่ไม่มี พอร์ตหูฟังมากขึ้น
ส่วนเทคโนโลยีที่หลายคนมองว่าไม่ล้ำกว่าตลาดนั้น
แต่ทิมคุกก็มองว่ามันเป็นปัจจัยที่คนอยากได้นะครับ
ไม่ว่าจะเป็นสีสันใหม่ๆนะครับความจุที่มากขึ้น
เทมคุกเข้าใจในสิ่งที่คนอยากซื้อนะครับ
มากกว่าที่จะล้ำกว่าตลาดค่ะ
ในตลาดแทบจะมีในทุกยี่ห้ออยู่แล้ว
ก็จะเห็นว่าแบบนี้ก็เคยเห็นแล้ว แบบนี้ก็เป็นเทคโนโลยีที่เคยมีมา
มีมาแล้วบางคนก็ใช้งานอยู่ด้วยซ้ำ
ซึ่งหลังจากที่สมาร์ทโฟนเรือธงของคู่แข่งสำคัญ
เกิดปัญหาระเบิดจากการชาร์จแบตเตอรี่
จนทำให้ต้องหยุดวางจำหน่ายอย่างไม่มีกำหนด
ตอนนี้เนี่ยในหลาย ๆ ประเทศ

ปัญหาตรงนี้ก็จะตามมาทันทีเลยว่าถ้าเกิดว่า

เป็นกลุ่มที่ยังไม่มั่นใจว่าจะเลือกอะไรดี
ก็รู้สึกว่าโอเคมันเหมือนกับน่ากังวลเกินไปหรือเปล่า
ราคาเริ่มต้น สองหมื่นหกพัน บาท

ก็ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมของผู้ใช้ในการเลือกซื้อค่ะ
เพื่อให้ได้สมาร์ทโฟนที่ตรงกับความต้องการ
และการใช้งานมากที่สุดค่ะ
จีรภาสุริสุข ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน